นี้ไปดูที่จังหวัดชนบุรีมีหนุ่มใหญ่คนนึงเขาดื่มเหล้าขาวหนักเลยทีนี้ปรากฏว่าเมามากก็พลัดตกเตียงจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
ญาติเนี่ยก็นำตำรวจแล้วก็กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบดูแต่ขณะที่ไปตรวจสอบเนี่ยแล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตคือมันไม่มีใครอยู่บนบ้านแล้วอะ
เขาได้ยินเสียงชักโครกกับห้องน้ำ เอ่อชักโครกในห้องน้ำแล้วก็มีคนไออยู่ชั้นบนอะ
เหมือนมีคนอยู่ข้างบนมีคนใช้ห้องน้ำ ตกใจมากคือเจ้าหน้าที่นี่วิ่งออกมาข้างนอกเลยนะคะ
ไปตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบ
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้น
ในห้องนอนชั้นบนเนี่ยนะคะไปพบนายรังสิตกองแก้วอายุห้าสิบสองปี
ชาวบุรีรำนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนพื้นห้อง
ใกล้กับเตียงนอนก็เนี่ยแหละค่ะร่างเขาอยู่ตกใกล้กับเตียงนอนเลยนะคะ
สภาพศพสวมกางเกงในเพียงตัวเดียวกางเกงขาสั้นถูกถอดลงไปกองที่ขา
และปากก็มีเลือดไหลออกมาจำนวนมากคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ต่ำกว่าหนึ่งวันและไม่ได้พบร่องรอยการต่อสู้
หรือถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ จากการสอบสวนนางณนัทศรีละพันธ์
อายุสามสิบแปดปีเป็นญาติของผู้ตายก็ทราบว่าปกติแล้ว
นายรังสิตอาศัยอยู่กับภรรยาแต่เมื่อสองวันก่อนภรรยาผู้ตายเดินทางไปร่วมงานศพที่จังหวัดลำปาง
โทรศัพท์ติดต่อสามีไม่ได้ก็เลยวานเนี่ยบอกให้คุณณนัทเนี่ย
มาตรวจสอบหน่อย พอเดินเข้ามาในบ้านเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่า
แล้วบ้านมันก็เงียบผิดปกติจึงแจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบค่ะ
แล้วก็พบว่านอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนอน นอกจากนี้นางณนัทและกู้ภัยยังเล่าด้วยว่า
ตอนที่เดินลงมาด้านล่างจะโทรศัพท์แจ้งตำรวจคือไปพบศพแล้วเนี่ย
กลับได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงคนไอและยังมีเสียงกดชักโครกด้วย
ด้วยความตกใจก็รีบหนีออกมาจากบ้านเลยนะคะฟังเสียงของญาติผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็ขึ้นไปก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็มายืน พอลงมา
ยืนรอ เอาหาเอกสารหาบัตรประชาประชาชนหากระ
แล้วก็ยืนคุยกันกับ อะไรอะมูลนิธิอะค่ะ
ใช่ใช่เหมือนคนเมาอะ มันเสียงมันดังมาก กดชักโครกเหรอ
ชักโครกด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นหรือเปล่าแต่เสียงมันเหมือนแบบ ยังไงอะ
การดื่มสุราค่ะเพราะว่านายรังสิตไม่มีงานทำ
ชอบดื่มเหล้าขาวอย่างหนักไม่ยอมกินข้าว
เจ้าหน้าที่ก็ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
คดีเมื่อสักครู่นี้นะคะมีเรื่องหลอนติดมานิดนึง
ก็คือไปได้ยินเสียงคนที่อยู่บนห้อง
ใช่ทั้งที่ไม่มีคน